ข่าวนี้กลัวเพื่อนรักจะหักเหลี่ยมโหดนะฮะ
ผู้ชายอายุสามสิบสามปีระแวงว่าเพื่อนที่คบกันมายี่สิบปี
จะพาเมียหนีทำยังไงอะคว้ามีดมาฟันไหล่เพื่อนบาดเจ็บครับ
แล้วเพื่อนต้องวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ที่เกิดเหตุนะครับเป็นร้านค้าในพื้นที่ตะบนวังกระโจมนะครับ
อำเภอเมืองนครนายกมีนายประเสริฐศรีถาอายุสามสิบแปดปี
อยู่ในอาการคล้ายคนเมามีบาดแผลถูกมีดฟันเข้าที่ไหล่ซ้าย
เป็นแผลยาวประมาณยี่สิบเซนติเมตรเจ้าหน้าที่ช่วยกันทำแผลนะครับ
แล้วก็พันผ้าพันแผลแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
นายประเสริฐผู้บาดเจ็บเล่าบอกว่าเขาเป็นเพื่อนกับนายกล้าคุณดำริผู้ก่อเหตุเนี่ย
แล้วสี่โมงเย็นของเมื่อวานนี้นะครับคุณผู้ชมครับแฟนของในกล้าเนี่ย
ติดรถมากับเขาแล้วก็ขอลงระหว่างทางบริเวณหน้าวัด
หนองทองทรายตะบนดงละครจากนั้นก็ขี่รถเนี่ยกลับมาหาในกล้า
จนมีปากเสียงกับนายกล้าหึงหวงกันว่างั้นเถอะ
ว่าเขาเนี่ยจะเอาภรรยาเขาไปนะครับในกล้าเนี่ยจึงใช้มีดฟันที่ไหล่ซ้าย
จนเขาบาดเจ็บนะฮะแล้วก็ พาตัวเองเนี่ยขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างไป
พร้อมกับพ่อของในกล้าแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงให้พาไปยังวัดหนองทองทราย
จุดที่ภรรยาในกล้าเนี่ยขอลงแต่มาพักเติมน้ำมันรถนะฮะ
เขาใช้จังหวะนี้แหละนะครับตอนเติมน้ำมันรถเนี่ยวิ่งไปขอความช่วยเหลือที่ร้านค้าครับ
น้ำเงินคอขอบเหลือง อ๋อแล้วทำไมพอฟันกันทำไมถึงฟันกันอะ มันบอกว่ามันว่าผมเอาเมียมันไป เพราะว่า มาจริงแต่เขาลงที่หน้าหนองทรายแล้วผมกลับไปที่นั่น อ๋อ
หึงหวงเราอะเหรอ ครับผม ฝั่งของในกล้าผู้ก่อเหตุเนี่ยนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
ใกล้กับคนเจ็บนี่แหละยอมรับว่าผมฟันเอง ฟันประเสริฐเอง

ถ้าทำจริงอะนะถ้าทำจริงเนี่ย

แต่วันนี้โมโหที่สุดที่นายประเสริฐ
พาเมียผมออกไปจากบ้าน
มาด้วยกันสี่คนครับ แล้วเราได้ฟันเขาจริงไหม เขาจะทำผมผมก็ต้องป้องกันตัวครับ
อะไรถึงทะเลาะกันอะพี่ตอนนั้น ก็เขาพาเมียผมไปครับ
พาพาไปไหนอะพี่ อ๋อเราก็เราก็ด้วยอารมณ์โกรธแล้วก็หึงหวงด้วย ไม่ทราบเหมือนกันครับ ใช่ครับ
ถ้าเกิดว่าผมทำนะ มันไม่ได้แค่นี้พี่ คือเราเป็นว่าการป้อง
กันตัวเนอะใช่ครับเขาก็จะทำผมผมก็
ประกันตัว

ตำรวจตรวจสอบรถจักรยานยนต์พ่วง

ไปสอบสวนที่สพเมืองนครนายกฮะ ครับ